สีสันเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะ
จัดคอนเทนต์มันมาสักหนึ่งดอกนะคะ

เอาจริงบ้านพี่นุ้ยเนี่ยคนนี้เจ้าเดิมเจ้าดีเลยจ้ะ
พี่นุ้ยสุจิราของเรานะคะ
บ้านพี่นุ้ยเนี่ยเขาเนรมิตตกแต่งเป็นต้นคริสต์มัสกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะจ๊ะ
แต่งตัวนี่นะเป็นมาสคงมัสคอตวางเรนดงเรนเดีย
ซึ่งลูกน่ะทั้งสองคนก็ดูเหมือนจะสนุกสนานกันเป็นพิเศษนะคะ
กระโดดขึ้นขี่หลังคุณแม่ไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

และล่าสุดแม่นุ้ยค่ะเขาอัพเลเวลเลยนะจ๊ะ
เทศกาลคริสต์มัสปีนี้ก็ยกต้นคริสต์มัสไปตั้งไว้บนหัวเลยสิคะคุณค่ะ
ยังไงอะแม่ตั้งไว้บนหัวยังไง

เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ

เป็นว่าใครที่ยังคิดทรงผมต้อนรับวันคริสต์มัสไม่ออกนะคะ

ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเข้าร้านตัดผมนะจ๊ะ
น่าจะหาร้านขายต้นคริสต์มัสนะเอาขนาดพอดีพอดีนะใหญ่

มาอีกสองนักแสดงสาวค่ะที่อินกับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ค่ะ

แต้วนัทพรนะคะลงรูปเตรียมตัวต้อนรับคริสต์มาสค่ะ

เห็นที่ตาไหมคะจะมีกริตเตอร์วิบวับค่ะ
ทรงผมเป็นช่อคล้ายรูปโล
แล้วแต้วอาจจะเป็นของขวัญให้คุณปาไนก็ได้ไม่รู้นะ
เรียกว่านะคะเสื้อผ้าหน้าผมพร็อพเข้ากันสุดนะคะ
แล้วก็แฟนเขาเนี่ยแหละค่ะก็มาเน้นอีโมติคอนรูปหัวใจให้เลยค่ะ
อีกคนนึงค่ะคุณเบ้นปุญญพรค่ะ

จัดมาเป็นแบบนี้เลยค่ะผมสีเขียวไปเลยนะคะ
เมคอัพฟาดมากนะคะปากสีแดงนะคะ
เข้าชุดเข้าเสื้อเข้ามาปังสุดค่ะ
เครื่องหัวอย่างที่เห็นนะคะยกมาเลยค่ะต้นคริสต์มัสค่ะ
เสริมความอลังด้วยดาวดวงจัมโบ้เข้าไปเลยค่ะเข้า

ใช่ค่ะมันคือเทศกาลแห่งความสุขนะคุณผู้ชมนะ